เพราะว่ารถกระบะคันหนึ่งเขาพยายามที่จะขับรถเข้า
คือเหมือนเป็นทางถนนแคบเลยนะ
ข้างซ้ายก็มีรถจอดอยู่ข้างขวาก็มีรถจอดอยู่
ทำให้รถกระบะเขาสามารถขับได้ในเลนเดียวเท่านั้นเอง
แต่ปรากฏว่ามีรถจักรยานยนต์ย้อนสอนออกมา
และทีนี้ต่างคนต่างไม่ยอมขวางกันไปขวางกันมา
รถกระบะบอกถอยไม่ได้มีรถตามมา
จักรยานยนต์บอกถอยไม่ได้เหมือนกัน
กันเละเลยนะครับคุณผู้ชมไปดูกันฮะ โอ้โ ห นี่ แหละครับ
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อตีกันแล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้จริงๆคลิปคลิปนี้มันตั้ง สิบสอง นาทีกว่านะครับ ค่ะ
ก็จะเห็นรถกระบะคันหนึ่งเขาขับเข้ามาในทางแคบเลยนะ
ซ้ายก็มีคนจอดรถขวาก็มีคนจอดรถและปรากฏว่าอย่างที่บอกไป
จักรยานยนต์ก็ขับย้อนสอนมาแล้วจักรยานยนต์ก็ไม่ยอมหลบ
บอกให้รถกระบะหลบเนี่ยนะฮะ อืม ในคลิปที่คนเอามาแชร์กัน
เขาก็บอกว่ารถมอเตอร์ไซค์ของคู่กรณีขี่มาขวางทาง
คนขับมัสด้าไม่ยอมหลบจนคนขับต้องเปิดไฟฉุกเฉินเพื่อขอให้หลบ
เนื่องจากมีรถด้านหลังรอจ่ออยู่เนื่องจากไม่สามารถหลบหลีกได้
เหตุเกิดณเฟสสองเฟสสองที่หมู่บ้านเอื้ออาทรสองนะครับ
จากนั้นเหตุการณ์มันไปตีกันที่เฟสสาม ในหมู่บ้านนี่แหละนะครับ
เพราะว่าพอรถกระบะขับมาได้รถจักรยานยนต์รออยู่แล้วพาพวกมาด้วย
เนี่ยรถกระบะมาแล้วนะ จักรยานยนต์ก็มาแล้วเหมือนกัน ค่ะ มาหลายคนด้วย
พาพวกมาด้วยเหมือนกันตีกันเลยนะครับ

คุณจีรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเป็นลานจอดรถของหมู่บ้านเอื้ออาทรสองเฟสสามย่านลาดกระบัง
ทีมข่าวเข้าไปพูดคุยกับผู้ได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเขาและพี่ชายได้ขับรถกระบะไปรับแฟน
จากนั้นก็ขับรถกลับบ้าน
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งขับย้อนสอนมา

ค่ะมันแคบสองฝั่งก็มีรถแน่นแล้วอะ
เอาแน่นอนว่ารถกระบะเขาก็ไม่รู้จะหลบยังไง
แต่มอเตอร์ไซค์พอจะหลบได้บ้าง

ใช่ฮะปริบไฟก็แล้วเปิดกระจกรถถามก็แล้วนะครับ
แล้วก็ดูซิว่าจะขับผ่านกันไปได้หรือไม่

แต่ก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่องนะ
ค่อยขับผ่านรถจักรยานยนต์มาก็ไม่คิดว่าจะเป็นเรื่อง
แต่ปรากฏว่ามาเจอกลุ่มของรถจักรยานยนต์
ดักอยู่ตรงนี้ป้อมยามตรงนี้นะครับ
ฟังเสียงคนขับรถกระบะและเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บหน่อยครับ
เขาก็มองมองเพื่อมองว่าจะโดนรถน้องเขาไหม

กลัวจะไปโดนรถน้องเขาด้วยก็
มองรถน้องเขาแหละ ทีนี้ขี่ออกมาผมก็มาจอดข้างในเฟสสาม

พี่มองหน้าผมทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
แล้วทีนี้พี่คนที่ขับเขาบอกว่า

แต่คนเสื้อดำกับเสื้อแดงเขาไม่เขาไม่ฟังอะไรเลย
เขาวิ่งมาเขาวิ่งมาต่อยผมก่อน
ถ้าเห็นในคลิปเนี่ยคือทั้งคนเสื้อดำคนเสื้อแดงเนี่ย
จากต่อยแล้วกระทืบแล้วมีอาวุธด้วยนะ
เป็นไม้โอ้โหไม้หน้าสามยาวเลยนะครับ
ขณะที่ทางกลุ่มผู้ก่อเหตุซึ่งมากันหลายคนก็ยอมรับว่า
เป็นฝ่ายที่เข้าไปต่อยผู้ได้รับบาดเจ็บจริง
แต่ก่อนต่อยถูกหาเรื่องก่อน
เนื่องจากตอนที่ขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนมาเนี่ย
ฝ่ายรถกระบะได้เปิดกระจกรถแล้วก็มองหน้าด้วยความไม่พอใจ

ถามว่าทำแบบนี้ทำไมมองหน้าทำไม
คือคนขับรถจักรยานยนต์ตามมาถาม

กูเมากูจะขับรถแบบนี้ทำไมล่ะ
นี่ฮะก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าในคลิปเนี่ย
มีผู้หญิงใส่ชุดนักศึกษาโทรเรียกเพื่อนมา
เพื่อจะมารุมอีกกลุ่มหนึ่ง

ทางพวกผมก็ขอชี้แจงว่าไม่เป็นความจริง
เธอโทรไปหาแม่ของรุ่นน้อง

งั้นฟังเสียงของผู้ก่อเหตุเขาบ้างนะคะ ครับ ถามว่าเริ่มก่อนไหมมันเริ่มก่อนแต่ว่าเหตุการณ์จริงๆอะก็คือเขาจะมาชนผมก่อนครับผมที่ว่าผมตามไปถามเขา อืม ส่วนตัวเคยมีเรื่องกับเขามาก่อนไหม ไม่เคยมีเรื่องเลยครับไม่รู้จักเขาด้วย แล้วเมื่อวานคือเขาเมาใช่ไหมอันนี้อันนี้เรา เขาเมาครับพี่เขาในในภาพกล้องวงจรเขาคือเขา

มาพี่ นะครับ

ตำรวจสนจรเข้น้อยเนี่ย

ทั้งหมด สิบสอง นาทีกว่าไปดูให้หมดสิ้นนะ
ว่าใครเป็นใครบ้างเนี่ยคุณใครตีกับใครใครมีอาวุธใครปลาอะไร
ใครถือไม้หรือไม่ก็ต้องดูน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่
เหมือนใส่ชุดนักศึกษาเนี่ยมันมีจังหวะหนึ่ง
เห็นน้องผู้หญิงเนี่ยที่ที่ ที่เดินลับออกไปแล้วอะนะ
มาเตะใครสักคนที่กำลังนอนบาดเจ็บอยู่ด้วย
อ่านี่แหละก็ต้องไปตรวจสอบโดยละเอียดเลย

แล้วดูนี่นักศึกษามาอีกคนนึง

แล้วเธอก็มา ไม่รู้มาห้ามหรือใช้เท้าเตะ เนี่ยจังหวะเนี้ย
นี่เห็นไหมเห็นเป็นเหมือนกับใช้เท้ากระทืบ

ไม่รู้หลายคนมองยังไงเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดู

เนี่ยฮะก็ต้องเอาคลิปเต็มทั้งหมด สิบสอง นาทีกว่าเนี่ยนะฮะ

ทีละคนว่าใครทำอะไรกับใครยังไงบ้าง
แล้วถึงจะแจ้งข้อหาในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย
แล้วก็พกพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะ
และอาวุธอื่นที่เป็นไม้เป็นขวดเป็นอะไรเนี่ยนะครับ